สำหรับใครที่ยังมีความหวังยังคงรอคอย

ดิฉันเลยบอกว่าฉันจะเปลี่ยนฉันจะเปลี่ยนฉันจะเปลี่ยนฟังค่ะ
ฉันยังรักเขาอยู่ยังรอคอยเขาอยู่ยังอยากได้เขาอยู่ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีปัญหาอีกแล้ว
ระเบิดบนเครื่องบินอีกแล้วถึงแม้นี่เครื่องรถใหม่นะ
ล็อตใหม่แล้วใช่ ไหม โอ้โห โอ้โหสภาพ ล็อตใหม่แล้วใช่ อันนี้คือล็อตใหม่
ขณะที่ผู้โดยสารกำลังทยอยขึ้นเครื่องนะคะ
ลูกเรือผู้โดยสารต้องอพยพออกจากเครื่องบินนะคุณผู้ชมคิดดู อืม
เครื่องนี้มันเป็นเครื่องรถใหม่นะ
แล้วก็เป็นเครื่องที่เขาบอกว่าแก้ปัญหาแบตเตอรี่แล้ว

หลักฐานก็คือข้างกล่องโทรศัพท์ยังมีสติ๊กเกอร์สีดำ
บอกว่าเป็นล็อตที่แก้ไขแล้ว
พบว่าเครื่องที่ระเบิดนี้เป็นเครื่องที่แก้ปัญหาแบตเตอรี่แล้วจริง

ถ้าล็อตใหม่ที่ทำออกมาเขาจะมีสติ๊กเกอร์แปะเอาไว้

ก่อนขึ้นเครื่องเนี่ยแบตเตอรี่ยังเหลืออยู่ประมาณร้อยละแปดสิบ
ทำตามกฎของสายการบินเคร่งครัดก็คือปิดเครื่องด้วยนะ

ถ้าปิดเครื่องแล้วยังเป็นแบบนี้น่ากลัวเลย

ตราบใดที่ยังไม่ได้ตัวเครื่อง
ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องเกิดปัญหา
ยังไม่มีประกาศอะไรอย่างเป็นทางการตอนนี้
พฤศจิกายนจะมา
พฤศจิกายนนี้เขาจะมา

แต่ตอนนี้มันมันยับเยินมากเลยนะ
ต่อให้อยากได้แค่ไหนถ้ามันมีข่าวแบบนี้ใจก็เสียเหมือนกันนะ
คือเอาจริงว่าล็อตใหม่ออกมาคนยังติดใจกับเรื่องล็อตเก่าที่ระเบิดอยู่
แต่พอเนี่ยล็อตใหม่ก็ระเบิดแถมปิดเครื่องแล้วด้วย

ฉันเห็นใจเขาจริง ๆ ค่ะซัมซุง

เอาใจช่วยนะคะให้แก้ไขปัญหาได้ก็แล้วกันเนาะ